สิบสอง สิงหาคมอุดมมาศ อนงนาถเฉลิมพระชนมงคลสมัย
คำรบสัพตวัตพิพัฒน์ชัย เทพไทยเอื้อนอวยอำนวยพร
ขอพระมิ่งมาตาประชารัฐ สิริสวัสดิ์เคียงคู่พระอดิศร
ทรงปกเกตไพร่ฟ้าสถาวร ประนมกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
ผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจ
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวัน
ของเราในค่ำคืนนี้ อยากให้คนที่ชอบซื้อของทางออนไลน์
ชอบไปบูชาวัตถุมงคลทางออนไลน์ดูมาก
ของคนทางบ้านนะครับที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงคุณผู้ชมครับ
เราสามารถนะฮะจะเอามาเตือนสติคุณผู้ชมได้นะครับ
ว่าบางครั้งนะครับที่เราจะเช่าหรือบูชาอะไรอย่างที่คุณมดดำบอกนะฮะ
หรือทำพิธีกรรมอะไรก็ตามแต่ผ่านทางออนไลน์เนี่ยต้องศึกษาให้ดีก่อน
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับแขกรับเชิญในวันนี้ครับ
ซึ่งแขกของเราในวันนี้ฮะเขาไปหลงเชื่อคนกลุ่มหนึ่ง
ที่ขายกุมารทองที่บอกว่าปลุกเสกจากเทพ แต่พอมาบูชาจริงๆชีวิตพังพินาศเลยฮะ
โดนวิญญาณผีร้ายตามติดตลอดเวลาทำให้เธอเนี่ยต้องหาวิธีทางออกไปศาลเจ้า
ไปคนทรงนู้นไปคนทรงนี้ จนหมดเนื้อหมดตัวมีเงินเท่าไหร่หมดไปเท่านั้น
ถูกต้องนะฮะที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับมีคนมาทักนะครับว่าเธอคนนี้เนี่ย
มีองค์พญานาครวมถึงเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วย
เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับไปพบกับแขกรับเชิญท่านนี้กันเลยนะครับ
คุณส้มนัทธนัทโชคดีสุวรรณครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับคุณส้มครับ
ครับ คุณส้มอายุเท่าไหร่นี่ตอนนี้

คุณส้มเป็นบุคคลหนึ่งฮะที่หลงไปอยู่ในกลไกของพวกมิจฉาชีพ
หลอกขายกุมารทองที่ไม่ดี

มาให้กุมารทองดีกุมารทองไม่ดีเรารู้ได้ไงฮะ

ก็ตอนแรกก็ไม่รู้อะค่ะ
แต่คือว่าหมายถึงว่าช่วงนั้นที่ชีวิตมันแย่
เราก็เลยคิดว่าอยากจะหาอะไรที่มายึดติดกับเรา
เพื่อที่จะให้เขามาช่วยเราอย่างนี้ค่ะ

เห็นบอกว่าก่อนที่จะเช่ากุมารทองมาบูชาเนี่ย

เริ่มจะลำบากหมายถึงว่าตอนแรกก่อนในนี้คือดีค่ะ
มีปล่อยเงินกู้ปล่อยทองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอดีมีเพื่อนแบบตกงานมาให้เราเปิดลงเปิดร้านทำร้านให้
แล้วก็เพื่อนก็ทำเราอีก

ใช่ก็เลยมันเริ่มเป็นหนี้อะค่ะ
ก่อนที่จะเปิดร้านเราก็ไปหาเงินเพื่อมาลงทุนทำร้าน
มันพอนั้นเสร็จก็มาเป็นหนี้เป็นหนี้เสร็จแล้วคราวนี้
มันเหมือนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงที่จะให้ได้เงินทุกวัน
เพื่อที่ว่าจะได้แบบใช่มาจ่ายดอกจ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยได้คำแนะนำจากเพื่อนว่าเนี่ยไปเช่ากุมารมา
ก็ร้านลูกค้าดีเราก็เลยอยากบ้าง
ก็เลยไปเช่าตามเพื่อนแต่คือมันคนละเว็บกันนะคะ
เพราะว่าเงินเราน้อยเราก็เลยไปหาเช่ามา

แสดงว่าตามตามเว็บไซต์เขาจะมีแบ่งกุมารทองแพงกุมารทองถูก
ใช่แต่ของเพื่อนเป็นตุ๊กตาเทพ

เป็นกุมารที่เป็นแบบรูปปั้นเหมือนสมัยสมัยก่อน

แล้วคราวนี้ตอนที่เช่ามาเขาก็ขอวันเดือนปีเกิดเรา

เนี่ยค้าขายดีทุกวันเลย
มีเข้ามามีลูกค้าเข้าทุกวันทุกวันเราก็เลยแบบเฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้เพราะเงินเราน้อย เราก็เลยไปเอามาอืมอืม

เป็นอาจารย์คือตอนที่คุณไปซื้อนี่สั่งซื้อแล้วก็ส่งมาให้หรือไปซื้อกับเขาเลย
ส่งมาทางพัสดุค่ะพัสดุปรัสนี

ให้หนูซื้อขนมหวาน ห้าอย่าง

แต่ห้ามเป็นของขาวให้เป็นผลไม้

ก็หนูก็ทำตามที่เขาหมดทุกอย่าง
แต่เวลาที่เราสวดมนต์หรืออะไรกับเขาทุกครั้ง
จะมีอาการปวดหัวตลอด

แล้วก็ไม่เห็นจะเหมือนอย่างที่เพื่อนบอกเลยว่ามีลูกค้าทุกวัน

ไม่มีเลยจากที่ว่าก่อนหน้านี้มี

มีมีแล้วดีด้วย มีแล้วดีด้วย
แต่พอมีกุมารทองนี้มาไม่ดีเลย ไม่เลยค่ะเงียบเลย
ในร้านคุณมีของศักดิ์สิทธิ์อื่นอีกไหม มีค่ะหนูจะนับถือองค์พระพิฆเนศ แล้วก็หลวงพ่อโสธร อืม

หลังจากที่เอากุมารทองที่ไปซื้อทางโซเชียลเนี่ยเข้ามาในร้าน

แย่แล้วก็เงียบแล้ววางเวงมาก
แล้วเรารู้สึกว่าทำไมเราไหว้เขาเราต้องต้องมีอาการปวดหัวตลอดแล้วก็นอนไม่หลับ
คือปวดหัวนี่ปวดยังไงลักษณะเหมือนแบบ

ก็เลยแบบบอกเขาว่าเราจะไม่ไหว้แล้วนะ
แล้วจากที่ก่อนหน้านี้จะชอบสวดมนต์ตอนที่ยังไม่เอากุมารเข้ามานะคะจะชอบสวดมนต์

ใช่แล้วก็ทะเลาะกับเขาหนึ่งเขาไปทั่ว

คืออารมณ์จะร้อนจะร้อนขึ้น
จนเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง

แล้วจะให้น้องให้น้องไหว้แทน
ประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อะ

คือจะหลับทีตีสามตีสี่ประมาณนั้น

ใช่ค่ะเพราะเราทำงานเราเหนื่อยอยู่แล้วใช่ไหม
แล้ววันนั้นยายหนูเขาชอบไปปฏิบัติธรรม
ก็ขับรถไปจะไปรับเขา

ตาเราตื่น
แต่จิตเราเหมือนหลับหลุดไป

แต่มันเหมือนแบบมีคนสะกิดเราอะ

ทำไมตัวเราไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย
พยายามคิดแบบว่าเหมือนแบบชีวิตมันน่าเบื่อ

ว่าขอให้น้ำที่หนูถวายหลวงพ่อเนี่ย

แล้วขอให้เอาวันนี้เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ

สาดไปเลยขอให้สิ่งที่ดีออกไป

ใส่น้ำถวายให้หลวงพ่อใหม่อีกทีหนึ่ง

เอาละไปไหว้พระพิคเนตองค์พ่อพิคเนตค่ะ
ถ้ามันใช่อย่างที่หนูคิดขอให้เหลือดอกหนึ่งได้ไหม
ทูบดับหมดเลยนะคะสี่ดอกเหลือดอกหนึ่ง
ทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งในตัวเรามันคงจะไม่มีอะไรไม่ดีมา
หลังจากนั้นปุ๊บหลวงพ่อโสธรก็ขอแล้วพระพิคเนธก็

แล้วมีอาการแปลกเยอะ

มันเวลาหนูจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หนูจะชอบไปไหว้พระพิคเนตที่วัดสมาน

วันนั้นรู้สึกว่าไม่สบายใจ
อยากจะไปไหว้ไปไหว้ท่าน
แล้วพอดีเขามีไข่มุกอยู่ที่มือข้อมือ

เขามีไข่มุกอยู่ที่ข้อมือที่กรของเขา

แล้วเพื่อที่จะเอาเงินมาใส่ที่ที่มุกอะค่ะ

ขาดกระเด็นกระจายไปหมดเลย
เราก็เลยรู้สึกว่ามันคืออะไร

มองที่วัดนั้นไม่เห็นอะไรเลย

มันเห็นอะไรไม่ชัดเจนเลย
คือตอนนั้นคุณคุณส้มเชื่อแน่แล้วใช่ไหมว่า

เพราะว่ามันมีคนที่เราเคยปล่อยเงินให้เขาไปอะ
เราก็คิดว่าเขาจะทำของใส่เราหรือเปล่า
เพราะว่าวันนั้นช่วงประมาณสักตีสามอะค่ะ
แฟนหนูเขาเห็นมีผู้ชายยืนอยู่ข้างบ้าน

แล้วเราก็เหมือนคล้ายแบบเหมือนขึ้นลงขึ้นศาลกับเขามีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนเมื่อชีวิตเจอปัญหาสารพัดคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

ตำหนักปู่พันตาฤษีปู่พันตา

ไปถึงเขาก็บอกว่า